เสียแล้วแล้วกันไปเสียแล้วหาเอาใหม่ กลัวทำไมถ้าต้องเสีย เสียแล้วหาไม่ยากช้ำแล้วไม่ลำบาก ทำหัวใจให้เท่าเดิม สวัสดีครับ กลืนคงกลืนไม่เข้าขายคง ขาย คุณอรัชพร

คือกำลังพยายามทำความเข้าใจอยู่ว่ามันเป็นแนวเพลงไหน

ดนตรีแบบนี้นะครับลาตินส
อารมณ์แบบนี้มันจะมีทั้งเอว ทั้งแขนทั้งหัว
เพราะว่ามันไม่น่าจะหนักมากคือมันอารมณ์ชายทะเล

แม่แล้วจะผอมยังไงเนี่ย
เล่นเต้นพริ้วไหวแบบนี้
จะเต้นหรือจะวิ่งลูกเอ้ย

เฮ้ยใครมานอนแทนที่ฉันนี่

ให้มันรู้ซะมั่งว่าที่ใคร
กลายเป็นอีกหนึ่งกระแสท้าทายบรรดาชาวเน็ตแดนมังกร

สำหรับการประชันขันแข่งวาดวงกลมด้วยเท้าบนหิมะขาวโพลน
ใครจะวาดออกได้เป๊ะดูเอาเองก็แล้วกันนะครับ

เชฟชาวจีนแต่ละคนบรรจงทำอาหารให้เกิดรูปร่างที่สวยงาม

การหั่นเต้าหู้ที่ละเอียดแม่ดูฟูฟ่องทันที

โดยการหั่นฟักครับหรือแก้วมังกร
เห็นแล้วน่ากินจริง
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ